ต้องบอกว่าดิฉันมีโอกาสเคยเจอเขาทีนึงตอนไปทำรายการ
คือเขาตัวติดกันเลยแหละกับแฟนตัวจริงของเขานะคะ

จริงหุ่นก็ใกล้พี่ฮายอภพรของเราเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่ใครที่บอกว่าพี่ฮายอาภพรของเราอ้วนเตี้ยมะขามป้อม

เพราะว่าตอนนี้พี่ฮายชิคคัมแบ็คแล้วนะคะ
มาพร้อมกับหุ่นที่เชฟบะ

สิบหกอกสามสิบห้า โอ้ชีมาพร้อมกับเคล็ดลับในการดูแลตัวเอง
ให้หุ่นเนี่ยที่พังกลับมาฟิตปังอีกครั้งหนึ่ง

เชฟบะ คุณชอบไหมคะไม่
ชา ชอบหญิงตรงไหนไหนไหนไหนไหนไหนลองเผยใจบอกหน่อยเถิดนา เชฟบะ Hi โอ้โหทักกันแบบฝรั่งเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฮายประพรนครสวรรค์นะคะ
ก่อนทำงานก็จะมาเดินลู่อย่างน้อย

เจ็ดสิบ เดี๋ยววันนี้เราจะมาออกกำลังกาย
แล้วก็คุยกันไปด้วยนะคะคุณผู้ชม เชฟ ไม่เล่าไม่
คือสาเหตุที่พี่ไอหันมาออกกำลังกายแบบนี้นะคะ
ก็จริงแล้ว โรคภัยไข้เจ็บมันถามหา
เริ่มมีอาการตัวบวมเริ่มแบบนอนๆอยู่
บางทีตีสี่ตีห้าลุกขึ้นมาสะดุ้ง

ไขมันก็สามร้อยกว่ามั้งรู้สึกว่าน้ำตาลก็แตะเบาหวาน

คุมการกินก็คือไม่กินมัน

อยากรู้ริมรสว่าเออโอเคอร่อย
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยากจะดูแลตัวเอง
โดยการเรื่องโรคภัยไข้เจ็บยาวิเศษที่สุดคือ

พอทำซิงเกิลออกมาก็เพลงเดียวสองเพลงก็สามารถทำได้
จริงแล้วพี่ไฮ หาเพลงโดนๆจะๆเลยเนี่ย

ยังยังไม่ได้เลิกนะคะยืนยันเลยว่ายังไม่เลิก

ไม่แน่นะปีนี้อาจจะได้ฟังกัน
เอาสิปีนี้อาจจะได้ฟังกัน
แต่ว่าต้องบอกเลย ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ฮายเขากลับมา สามสี่ ยี่สิบสี่ สามห้า สูงร้อย ใช่

ก็อายุก็เยอะขึ้นด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกไปแหละ
อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องรอติดตามก็คือผลงานของพี่ฮาย
เพราะว่าหลายคนรู้กันดีว่าถ้าเกิดว่าพี่ฮายไปคอนเสิร์ตที่ไหน
รับรองว่าเต็มวงห่างเครื่องนี่แบบมาแน่นเลยจ้ะ
อันนี้น่าจะไปสมัครไปถามเครื่องของพี่ฮาย นะคะ รออยู่ เหมือนกัน
คือที่ฉันรออยู่ตอนนี้อยากติดตามผลงานของพี่ฮาย
เพราะว่าออกอัลบั้มหรือว่าออกผลงานซิงเกิ้ลใหม่มาแต่ละครั้งนี่
มีท่าเต้นยอดฮิตให้เราได้ติดตามกันตลอดเลย